เห็นภาพแล้วน่ากลัวเหลือเกินนะฮะรถกระบะคันหนึ่งเช้าวันนี้ขับมาตามถนนพระรามสาม
เสียหลักนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยจังหวัดตรงเนี้ย
กระบะตู้ทึบนะฮะ ไฟลุกท่วมเลยอะ
คือมีคนมากับรถสองคนด้วยกัน เขาหนีออกมาไม่ทันนะฮะ ค่ะ
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ประมาณหกนาฬิกากว่าเช้าวันนี้นะครับ นี่ฮะแถวแถวใกล้ใกล้กับวัดปริวาสราชสงครามนะครับ
ถนนพระรามสามนะครับเขตยานวากรุงเทพนี่เป็นถนนสี่เลนนะฮะ
เดี๋ยวดูนะฮะหลังจากที่ไฟลุกท่วมรถคันนี้เนี่ย
มีคนที่บันทึกภาพเหตุการณ์ตรงนี้ไว้ได้นะครับ
มองเห็นผู้เสียชีวิตนะครับหนึ่งรายนะครับ

สองคนนะฮะ ใช่ค่ะสภาพโอ้โหรถที่ไฟไหม้ขนาดเนี้ย

และสองรายที่อยู่ในรถคือกระเด็นออกมานอกรถด้วยนะคะพี่อุ๋ย

เห็นเขาพยายามเหมือนกับตะเกียกตะกายพยายามจะหนีไฟออกมา
ใช่ค่ะตอนที่ดับไฟได้แล้วก็ไปตรวจสอบสภาพศพ

มีอยู่คนนึงคือไม่เกรียมทั้งตัวเลยค่ะ
อีกท่านหนึ่งยังพอเห็นแผ่นหลังที่มีรอยสักอะไรแบบนี้
เนี่ยดูมุมตรงนี้นะคือคนที่อยู่แถวนี้เขาบอก
เขาก็อยากไปช่วยแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง

เพราะมันมีเสียงระบงระเบิดปึ้งปั้งปึ้งปั้งขึ้นมาตลอดเลย
โอ้โหเนี่ยเช้าวันนี้นะฮะประมาณหกนาฬิกากว่านะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ติดกับแท่งบารีเออร์ตรงนี้นะฮะใช้เวลาดับเพลิงกันอยู่สี่สิบนาทีนะฮะ
ค่ะ ถึงควบคุมเพลิงได้นี่ฮะเหลือเท่านี้ฮะ โอ้โห
เหลือแต่โครงแต่เนี่ยฮะโอ้โหนี่ฮะไหม้ทั้งคันเลย ผู้เสียชีวิตสองศพนะครับ
เด็นออกมานอกตัวรถแต่ว่าถูกเพลิงไหม้นะครับ
เป็นผู้ชายทั้งคู่นะฮะนี่ครับคนหนึ่งชื่อนายอุทัยสาธิตสาธิตจันทร์
อายุสามสิบปีอีกคนนึงคือนายธีรศักดิ์สุขทวีอายุยี่สิบห้า
แต่ต้องส่งไปชนะสูตรก่อนนะว่าใครเป็นใคร ใช่ค่ะต้องพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
เพราะว่าโอ้โหถูกเพลิงไหม้อะค่ะ กระบะตู้ทึบคันนี้นะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ของทางกอทมนะฮะที่มาทำงานกวาดถนนอยู่เมื่อช่วงเช้านะครับ
คือเขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยกำลังกวาดถนนกันอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุ
เห็นตอนรถแบบพลิกคว่ำพอดีนะแล้วไฟลุกขึ้นมาก็ถ่ายคลิปวีดีโอเอาไว้
ความจริงเขาบอกว่าก่อนที่ไฟจะลุกท่วมรถเนี่ยมีระเบิดเสียงดังระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นสองครั้งก่อน
ไม่มีใครที่ เข้าไปช่วยทันจริงเพราะว่าไม่กล้าเข้าไปใกล้ด้วยเนื่องจากไฟมันลุกท่วมแบบนี้ฮะ
แต่ว่าเห็นคนในรถเนี่ยเขาพยายามที่จะ เกาะกระจกนะแล้วพยายามจะปีนออกมา
สุดท้ายเนี่ยกระเด็นออกมาแล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างๆรถครับ ไฟมันเริ่มลุกควันก็เริ่มท่วมท่วมพี่ก็มองมองพ่องไปก็เห็นคนอะสองคนไม่ใช่เห็นคนหนึ่งกับสามมือ กำลังปีนเนี่ยช่องเนี้ยเพราะรถมันตะแคงอยู่ใช่ไหม ช่องนี้มันแตกอยู่มั้งเขาเห็นมืออยู่กับคนอะพอมองไปอีกทีนึงทีนี้เริ่มหยิบหยิบคลิปแล้วหยิบขึ้นมาถ่ายคลิปเลยว่าเอ้ยถ่ายรูปก่อนดีกว่าเพราะยังไงก็ช่วยเขาไม่ได้แล้วก็ขึ้นกระไดไปขึ้นกระไดราวสะพานไปอะ
ขึ้นไปช่วงที่ขึ้นไปมันก็ระเบิด พอมันระเบิดมาพี่ก็เห็นคนลอยลงมาอยู่ข้างล่างคนนึง
ตอนนั้นนะคนเดียวแล้วพอพี่ถ่ายคลิปไปเรื่อยไปถึงอีกด้านหนึ่ง
พี่ก็เห็นอีกคนนึงนอนดิ้นอยู่ข้างๆอีกคนนึงอีก ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่พวกเราช่วยเขาไม่ได้อยู่แล้ว
มีคุณยายท่านหนึ่งนะฮะที่มีร้านค้าอยู่แถวจุดเกิดเหตุนะครับบอกกับคุณภูริพัฒน์นะฮะบอกว่าทุกเช้าเนี่ยคุณยายจะตื่นตีห้าอยู่แล้ว ค่ะ
มานั่งนี่ฮะเก้าอี้ตรงนี้เลยคุณยายบอกนะครับเพื่อมาเปิดร้านทำแบบนี้ทุกวัน
วันนี้หกโมงกว่านะครับอยู่รถกระบะคันหนึ่งขับมาอย่างเร็วแล้วก็เสียหลักเนี่ยพลิกคว่ำไปอยู่ที่เกาะกลางถนนแบบนี้
จากนั้นมีเสียงระเบิดแล้วก็ไฟลุกท่วมอย่างรวดเร็ว
มันระเบิดปุ๊บมันจะไฟลุกทันทีเลย และไอ้เจ้าคนที่นั่งข้างหน้า ผู้ชายที่นั่งซ้ายหล่นตุ๊บลงมาความความแรงของ ไฟลุกเลย
รถที่มันระเบิดน่ะ ยายว่ามันไม่ได้เปิดประตูมันหล่นมาเองผู้ชายตายคาที่เลย อืมแล้วไอ้คนที่ขับก็ตายอยู่กับมอไซค์ยาย หล่นลงมาเองเลย
ไอ้ใจเดี๋ยวกับ พวงมาลัย ยายมองไปโอ้โหอะไรวะ ตอนนี้เราเห็นเขานอนอยู่ใช่ไหมเขาได้ตะเกียกตะกายออกมาไหมครับแม่ ยาย เรียกตาลงมาบอกเร็วๆลงมาดูมาดูไอ้ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะไม่
ตอนนี้ก็ทราบชื่อของผู้ที่มากับรถทั้งสองคนนะฮะเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
นายอุทัยอายุ๓๐กับนายธีรศักดิ์อายุ๒๕
แต่ว่าส่งศพไปชนะสูตรก่อนค่ะนะฮะ
เพื่อชัดเจนว่าเป็นใครคนไหนอะไรยังไงนะครับ
จากนั้นจะประสานกับญาติของทั้งสองให้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลกันต่อไปครับ
ค่ะแต่คุณผู้ชมเห็นขอบปูนใช่ไหมคะ
คือชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าบางคนที่ไม่คุ้นชินเส้นทางไม่รู้ทาง
เฉียวไปขูดไปเสยบ่อยมากเหมือนกันนะคะ
แต่คันนี้อาจจะขับมาเร็วพอไปเสยแล้วพลิกคว่ำ
แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ไฟไหม้ทั้งคันแบบนี้